เขาเชิญชวนทุกคนนะครับมาช่วยกัน
ในการล้างแอร์หรือว่าล้างเครื่องปรับอากาศ
เพราะว่าหนึ่งคือทำให้เครื่องปรับอากาศสะอาด
ใช้งานได้ดีแล้วยังช่วยลดโลกร้อน

การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนในฐานะรัฐวิสาหกิจที่จำหน่ายกระแสไฟฟ้า
ในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
มีความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งการใช้เครื่องปรับอากาศที่ด้อยประสิทธิภาพ
และไม่ได้ทำความสะอาดอาจจะก่อให้เกิดฝุ่นละออง
และสิ่งสกปรกต่างเข้าไปอุดตัน
ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนัก
กฟนจึงออกมาเชิญชวนประชาชน
ให้ร่วมกันล้างแอร์เพื่อลดโลกร้อน
พร้อมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศ
ให้สามารถระบายความร้อนและทำความเย็นได้ดียิ่งขึ้น
โดยในแต่ละปีกรฟนจะมีการจัดโครงการ
ล้างแอร์ลดโรคร้อนในราคาย่อมเยาว์

โดยในปีนี้เปิดรับสมัครจำนวน สองหมื่นห้าพัน เครื่อง
ในเขตพื้นที่ให้บริการของกรฟน.
โดยผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถขอรับบริการได้
เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านช่องทาง
อกจากนี้แอปพลิเคชันดังกล่าว

ชำระค่าไฟฟ้าแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง
ตลอดจนรับข้อมูลข่าวสารต่างๆของกฟน.
สามารถสมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ซึ่งหลังจากเปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
พบว่ามีผู้ใช้ไฟฟ้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน